เมื่อวานี้โอ้โหวุ่นวายกันเลยนะฮะที่ สนามบินนานาชาติอุบลราชธานี
เพราะว่าเกิดเหตุไฟมันขัดข้อง
ทำให้สายการบินต่างขึ้นลงไม่ได้
ทีนี้แหละผู้โดยสารก็ต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยา

ใครจะไปขึ้นเครื่องก็ต้องไปขึ้นเครื่องอีกจังหวัดหนึ่ง
หรือใครจะเปลี่ยนไฟล์เปลี่ยนเครื่อง

เมื่อวานถือว่าเป็นสภาพที่ค่อนข้างจะโกลหน
สำหรับสนามบินนานาชาติอุบลราชธานี
แล้วเมื่อวานเป็นวันแรงงานนะคุณ

คือคนเดินทางคนอาจจะหยุดตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์
แล้วก็หยุดวันจันทร์ต่อเนื่องวันอังคารวันที่หนึ่ง

ตกค้างที่สนามบินกันเยอะเลยนะครับแล้วก็สภาพของรันเวย์ทางวิ่งขึ้นลงของสนามบินเนี่ย
ทำให้สายการบินที่นำผู้โดยสารมาจากกรุงเทพจำนวนสี่เที่ยวบินเนี่ย

รวมทั้งไม่สามารถรับผู้โดยสารที่รอเดินทางอยู่อีกจำนวนสามเที่ยวบินเนี่ยจะเดินทางไปไหนมา
ก็ไม่ได้ทำให้มีผู้โดยสารตกค้างอยู่ที่สนามบินพันกว่าคน คุณคือมันเกิดเหตุช่วงประมาณหกโมงเย็นใช่ไหม
เพราะฉะนั้นช่วงค่ำไม่ต้องพูดถึงเลย
เมื่อวานก็วุ่นวายกันมากเลยนะคะ ใช่ป่วนกันหมดเลยนะก็บอกที่นี่นะครับ
หลังเกิดปัญหาทางสายการบินแอร์เอเชีย
ใช้วิธีในการนำรถทัวร์ปรับอากาศ
มารับผู้โดยสารที่ต้องการที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่อง
สนามบินที่จังหวัดร้อยเอ็ดแทน
ขึ้นรถข้ามจังหวัดไปขึ้นเครื่อง
แล้วก็ค่อยต่อสายการบินไปนะครับ
ส่วนสายการบินนกแอร์ได้ประกาศเลื่อนเที่ยวบิน
ผู้โดยสารมาขึ้นเครื่องอีกครั้งในวันนี้ตอน สิบเอ็ด โมง
โดยผู้โดยสารทั้งหมดจะต้องหาที่พักเองในคืนที่ผ่านมาด้วยคุณ
โดยก่อนหน้านี้ในช่วงเย็นนะครับเกิดไฟฟ้ารัดวงจรภายในตู้ใช้
ควบคุมการใช้ไฟตั้งอยู่ริมลานจอดเครื่องบิน
ห่างจากตัวอาคารสนามบินไปประมาณห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงการท่าอากาศยานนำรถดับเพลิงเข้าไปดับไฟ
เรื่องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากสายไฟที่ชำรุด
สายไฟที่เก่าจากการใช้งานมานานนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เข้าแก้ไข
แล้วก็คาดว่าจะสามารถเปิดบริการการบินตามปกติได้ในเช้าวันนี้
ทำให้สนามบินวุ่นไปทั้งช่วงเย็นเมื่อวานนี้เลย
แล้วก็สายการบินอื่นอย่างไทยสมาย
เขาก็ยกเลิกในการประกาศยกเลิกเที่ยวบิน
แล้วก็มาบินกันอีกครั้งในช่วงสายวันนี้นั่นเอง
ค่ะยังไงก็ตามวันนี้ใครที่มีเที่ยวบินไฟล์เช้
ตรวจสอบเช็คกันให้ดีก่อนกับทางสายการบินด้วยนะคะ